หลังถูกกล่าวหาโจมตีว่าใช้วุฒิการศึกษาปริญญาเอกปลอม
ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากพรรคพลังประชารัฐ
ระบุว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับสื่อมวลชนและบุคคลเป็นร้อยคดีนะครับ
และจะไม่ชี้แจงเรื่องนี้อีกแล้วติดตามจากรายงานครับ ใครจะไปฟ้อง ไม่ว่าไปเรื่อยใครทำอะไรไว้ก็เตรียมรับกรรม ตอนนี้ท่านรวบรวมผมผม ผมบอกแล้วว่าผมเอาจริงเอาจังนะไม่ได้เล่นๆนะ นี่เป็นคำยืนยันของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอีกครั้งพร้อมประกาศเอา
ผิดทางกฎหมายต่อสื่อนอกและบุคคลกว่าหนึ่งร้อยคนที่ทำให้เกิดความเสียหาย
ไม่ขอสนใจข้อคอรหาหลังเพจดัง
ยังขุดคุยอย่างต่อเนื่องถึงวุฒิการศึกษาดุษฎีบัณฑิต
จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา
ที่ได้มาจากการเรียนออนไลน์กับมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย
ซึ่งรวมถึงอาจารย์ศูนย์มหาวิทยาลัยคลิฟอร์เนียประจำประเทศไทย
เดินหน้าดำเนินคดีกับทุกคนที่กล่าวหาด้วย
ดังกล่าวอ้างตรวจสอบข้อมูลจากกระทรวงศึกษาธิการของรัฐแคลิฟอร์เนีย
พบว่ามหาวิทยาลัยที่รับรองวุฒิการศึกษาของผู้กองธรรมนัฐ
จดทะเบียนไว้ทำการศึกษาเกรดเก้าถึงสิบสองซึ่งคือมัธยมปลายเท่านั้น
อีกทั้งกระทรวงศึกษาธิการของสหรัฐเคยสั่งปรับเงิน
เหตุเพราะไม่มีการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษาจริง
และเจาะคิวไลฟ์สดจากสถานที่จริง
ที่อ้างว่าเป็นเพียงตึกแถวสองชั้นเท่านั้นในวันพรุ่งนี้
มีถิ่นฐานอยู่ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
เทียบมาจากมหาวิทยาลัยคารามัสสาธารณรัฐวานูอาตู ประเทศหมู่เกาะ
ที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้
ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศออสเตรเลีย
มีประชากรประมาณ สามแสน คน
เหตุการณ์เช่นนี้เคยเกิดขึ้นที่ประเทศเซมเบีย

นายชิดฮิบาคัมวีลีรัฐมนตรีข่าวสารของประเทศ
ใช้วุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอกปลอมจากมหาวิทยาลัย
เรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกว่า

คุณสมบัติสสและรัฐมนตรี
ต้องจบการศึกษาระดับปริญญาตรี

ทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ตรวจสอบเนี่ย

ทั้งสามสิบหกคนของนายกก็ยังตรวจของผมก็ยังตรวจ
แต่เขาไม่ได้ดูไปถึงปริญญาโทปริญญาเอกอะไรหรอก
ในเมื่อ คุณสมบัติก็คือว่า อายุสามสิบห้า อะไรอีกอะ
จบปริญญาตรี ก็ได้ความว่าจบปริญญาตรีก็เท่านั้นพอแล้ว
คุณประยุทธ์ก็รู้อยู่แล้วว่าคุณธรรมนัฐเป็นยังไง

เห็นไหม กับตั้งตั้งแล้วก็ใช้ใช้งานเต็มที่เลย นะ
แม้กระทั่งงานเอากล้วยไปป้อนให้ลิงก็ยังใช้
แม้เรื่องนี้เพจดังจะงัดหลักฐานใดเพิ่มเติม
หรือเรื่องนี้จะถูกเดินหน้าตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรี
ในชั้นกรรมาธิการปปชของสภา
โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการที่อ้างตัวเป็นผู้ชี้เป้าให้สื่อนอก
มาตรวจสอบคดีความในอดีตของร้อยเอกธรรมนัฐ
เจ้าตัวยืนยันพร้อมชี้แจงทุกการตรวจสอบ
และย้ำความมั่นใจว่าวุฒิการศึกษาที่ถืออยู่
เป็นของจริงจากสถาบันที่ได้รับการรับรอง
ไม่ว่าเส้นทางบนถนนสายการเมืองต่อจากนี้จะมีข้อสรุปอย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน